เก้านาฬิกาเจ็ดนาทีครับคุณผู้ชมครับ
มาติดตามคดีของเสียท็อปกันหน่อยนะครับ
ก็ต้องย้อนไปถึงคดีความที่เขาฟ้องร้องกันตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด
และเสียท็อปก็ถูกออกหมายจับปี๕๙

กรณีที่เสียท็อปจะไปลงทุนซื้อกิจการเสริมความงามหรือว่าคลินิกกับผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วจ่ายเป็นเช็คแต่ปรากฏว่าเช็คเอาไปขึ้นเงินไม่ได้
เมื่อวานนี้นะครับทางศาลเองได้มีการพิจารณาคดีนี้

ยังไม่เกี่ยวกับคดีการไปหลอกลวงอื่นนะ
ใช่เรื่องพริตตี้หลอกแต่งงานสามล้านห้านี่ยังไม่เกี่ยว
ยังไม่เกี่ยวฮะเป็นคดีเดียวที่เสียท็อปถูกพิจารณา

เมื่อวานเสียท็อปก็เดินคอตกออกมาจากศาลเพราะถูกจำคุกหกเดือน
ต้องย้อนรอยกันหน่อยเพราะเสียท็อปถูกจับกลุ่มได้
ที่สนามบินดอนเมืองเมื่อวันพระสบดีที่ผ่านมา
ตอนช่วงประมาณสามทุ่มกว่านะครับเพราะว่าเดินทางกลับมาจากฮ่องกง
ทีนี้พอกลับมาปุ๊บตำรวจสนดอนเมืองไปรวบตัวปั๊บ
รวบตัวปั๊บก็เดินทางมาที่สนดอนเมือง
ตำรวจก็มีการแถลงข่าวกันเรียบร้อย
แล้วก็เสียท็อปก็ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อบ้าง
ในขณะที่สื่อมวลชนพยายามที่จะยื่นไมค์สอบถาม
ใช่คือเขาก็ตอบแหละแล้วก็สีหน้าสีตา

พยายามยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง
แล้วก็บอกว่ามีหลักฐานมีเอกสารต่างพร้อมหมดแล้ว
พร้อมที่จะชี้แจงแล้วเตรียมที่จะฟ้องกลับด้วย

คือดูมั่นใจนะนะตอนแรกที่สัมภาษณ์
ผมไม่ได้ไปหลอกเขาแต่งงานเขาต่างหากที่มาหลอกผม

แต่ว่าผู้สิทธิ์ข่าวก็ต้องถามเรื่องคดีค้างเก่าต่างนานานะครับ
เสียท็อปก็ยังพูดจาภัยเลาะยิ้มแย้มจำสาย
แต่สุดท้ายก็นอนห้องขังของสนดอนเมืองนะครับ
แต่ทีนี้ตอนเช้าของวันศุกร์ที่ผ่านมา
คือศุกร์ที่สิบแปดตุลาคมเวลาประมาณเก้านาฬิกาตอนเช้า
เจ้าหน้าที่ได้นำตัวของเสียท็อปไปที่สารแขวงพระนครเหนือ
เพื่อฟังคำพิจารณาคดีเช็คเด้งที่นางสาวสุภาพรอำภาพันกิจ
ได้เข้าแจ้งความไว้ที่สนบางซื่อตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อย
และมีการออกหมายจับเสียท็อปเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ตอนออกมาจากห้องขังของสนดอนเมืองนะ
ก็ยังมีทีท่ายิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ บอกไม่เครียด
แต่ว่าน้ำตาลขึ้นสูงเพราะว่าเป็นเบาหวาน
แล้วก็ยังยิ้มให้เกาะแต่สื่อมวลชนได้
ยังให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนได้บอกว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่ศาล ค่ะ
ระหว่างคุมตัวไปที่ศาลเสียท็อปก็บอกว่าไม่มีความกังวล
บอกว่าจะสามารถเคลียร์คดีนี้ได้
หลังเสียท็อปเข้าห้องพิจารณาคดี
นายสุรพลสินทุนาวาทนายความของเสียท็อป
นำหลักทรัพย์ สามแสนบาทเตรียมยื่นประกันตัว
ในระหว่างการพิจารณาคดีนะครับทนายความของเสียท็อป
ก็ต้องพยายามที่จะไกล่เกลี่ยกับทนายความของฝ่ายโจทย์
ก็คือฝ่ายของนางสาวสุภาพรอำภาพันกิจ
ที่ทนายเดินทางมาฟังผลพิจารณาแทนนางสาวสุภาพร
คือโจทย์เองไม่ได้มานะครับส่งทนายมา

ตอนนั้นตอบรองกันมาเหลือสี่ล้านห้านะฮะ
ท้ายที่สุดเมื่อวานเนี่ยทนายคุยกับทนายนะฮะ

ซึ่งทนายของนางสาวสุภาพรก็ยอมรับเงื่อนไข
พร้อมที่จะถอนฟ้องแล้วก็จะมีการมอบโฉนดที่ดินคืนให้
เพราะก่อนหน้านั้นมันมีปัญหาตรงนี้
คือเสียท็อปบอกจะซื้อแปดล้านห้าต่อลองกันเหมือนสี่ล้านห้า
แล้วก็เอาเช็คไปวาง
พอเช็คเด้งนางสาวสุภาพรก็ทวงเรื่องของเงิน
ทีนี้แม่ของเสียท็อปก็ต้องเอาโฉนดที่ดินที่บ้าน
ไปให้กับนางสาวสุภาพรแทน
แต่สุดท้ายโฉนดที่ดินมันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรใช่ไหม

บอกว่าถ้าได้เงินมาล้านหนึ่งเดี๋ยวจะคืนโฉนดที่ดินให้
คดีนี้ถือว่าสิ้นสุดลงแล้วนะสารบอกแบบนี้

ใช่นะครับเสียท็อปท้ายที่สุดถูกนำตัวส่งเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
เพราะสารบอกว่าในขณะที่อยู่ในช่วงของคดีเสียท็อปไม่มาฟังคำพิพากษา
และเจ้าตัวก็ไม่ขอยื่นอุทธรณ์ภายในระยะเวลาที่กำหนดให้อุทธรณ์
ถือว่าคดีมันสิ้นสุดไปแล้วนอนคุกนอนเรือนจำหกเดือนตามคำพิพากษาเดิมนะครับ จำคุกหนึ่งปี รับสารภาพแล้วลดกึ่งหนึ่ง เหลือหกเดือน แต่ปัญหา
คือว่า คุณท็อปเนี่ยไม่ได้มาฟังคำพิพากษาเพราะอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ไม่มีการยื่นอุทธรณ์ ภายใน สิบสี่ ธันวา สองห้าห้าเก้า คดีมันก็เลยขาดอุทธรณ์ศาลให้มาฟังคำพิพากษาที่ได้ตัดสินไปแล้ว
ก็คือจำคุกหกเดือน
คดีถึงที่สุดแล้วครับ อุทธรณ์ฎีกาอะไรไม่ได้แล้ว

นะครับก็ถือว่าในช่วงนั้นศาลได้พิจารณารับหลังเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อันนี้เป็นเพียงแค่มาฟังด้วยตัวเองเท่านั้นเอง
หลังจากนี้อีกหกเดือนนะคะก็คงจะไม่ได้มีการพูดคุยแหละ
ถ้าถูกขังในเรือนจำกลัวเบาหวานจะกำเริบ
เพราะขนาดอยู่ในห้องขังที่สอนอดอนเมืองเนี่ย
เบาหวานก็ขึ้นสูงถึงสามร้อยกว่าแล้ว ค่ะ
กังวลไปถึงว่าเงินทำธุรกิจที่ควรจะได้จากต่างประเทศ
ค่าเป็นพันล้านนี่มันจะศูนย์เปล่าหรือเปล่า

เขาบอกมีธุรกิจอยู่แล้วเงินเป็นพันล้านจะจัดการยังไงนะ
ค่ะฟังเสียงของทนายความอีกหน่อยค่ะ
แกก็มีโรคเบาหวานขึ้นสามร้อยกว่า นะ
ก็ไม่ค่อยสบายเขากังวลเรื่องเงินที่เขาจะได้แล้วยังไม่ได้
แล้วเขาบอกว่าเขาเป็นคนทำอยู่คนเดียว
ฉะนั้นถ้าเขาเนี่ยเป็นอย่างนี้
เป็นเงินที่เขาจะได้จากต่างประเทศอะไรที่เขาเขาเล่าให้ผมฟังนะ

แล้วเขาจะได้เงินเออแล้วเขาจะได้แล้วจะสำเร็จแล้วแต่ไม่ได้
อันนี้คำบอกเล่าของเขานะ เอ๊ะทำไมทนายความหัวเราะแหกอย่างนั้นล่ะ นะฮะ

นี่คือทนายความฝั่งเสียท็อปนะครับ ใช่ ใช่ไหม
พอฟังสัมภาษณ์แล้วก็แบบใช่ไหม หรือเปล่า ใช่ฮะ
เขาก็ต่อสู้คดีให้เสียท็อปนะครับส่วนฝั่งของนางสาวสุภาพรนะฮะ
ซึ่งถือว่าเป็นผู้แจ้งความแล้วก็เป็นผู้ได้รับความเสียหาย
เมื่อวานนอกจากส่งทนายมาแล้วก็ส่งตัวแทนมาให้ข้อมูลต่อสาร
บอกว่าเสียท็อปได้ติดต่อซื้อคลินิกเสริมความงามชื่อ

แต่ผลัดนัดในการจ่ายเงิน
ต่อมามีการสั่งจ่ายเป็นเช็คให้ในราคา สี่ล้านห้าแสนบาท
แต่พอเอาเช็คไปขึ้นเช็คมันเด้งฮะ
นางสาวสุภาพรคือต้องการใช้เงินแหละ
คุณจะเอาธุรกิจฉันไปคุณก็ ต้องจ่ายเงินมานะครับอา ค่ะ
ต้องการจะได้เงินก็เลยยอมที่จะให้เสียท็อปผ่อนจ่าย
ก็งวดแรกเนี่ยสี่ล้านห้า
โดยเสียท็อปก็นำโฉนดที่ดินมาให้
อ้างว่าโฉนดตรงนี้มีมูลค่าประมาณ สองล้านถึงสามล้านบาท
ส่วนเงินที่เหลืออยู่ในงวดแรกเดี๋ยวทยอยชำระให้
แต่สุดท้ายเสียท็อปหายเงียบไปเลยนะฮะ
โดยทุกครั้งที่ติดต่อไปก็บอกว่าอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างประเทศ
ส่วนนางสาวสุภาพรนะครับได้ไปเช็คราคาซื้อขายที่ดิน
ที่เสียท็อปนำโฉนดมาวางไว้
พบว่ามีราคาไม่ถึงสองล้านบาทนะครับ
ก็เลยเกิดการแจ้งความกันขึ้นนั่นแหละครับ
ทีนี้คุณแม่ของเสียท็อปว่ายังไงนะครับ
ทีมของเราก็โทรศัพท์ไปสอบถามนางยานีรัติปกรณ์
คุณแม่ของเสียท็อปซึ่งพักผ่อนอยู่ที่บ้านที่สระบุรี

คุณแม่บอกว่านอนไม่หลับแทบทั้งคืนเลย
หลังทราบข่าวว่าลูกชายถูกจับ

ก็ได้แต่โทรศัพท์ไปบอกคนรู้จัก

น้าน้อยเป็นคนที่เลี้ยงเสียท็อปมาตั้งแต่เด็กนะครับ

ห้องขังที่สนดอนเมืองด้วย
ก็นำความรู้สึกของแม่ไปบอกเสียท็อปด้วย
แม่ก็เป็นห่วงนะจริงแล้วนะฮะ
ส่วนแม่เองบอกว่าจะหาเวลาไปเยี่ยมอีกครั้ง

รับว่ามีคนโทรศัพท์มาบอกให้เตรียมเงิน เจ็ดแสนบาท

แต่ส่วนตัวของแม่แล้วคิดว่าสารตัดสินมาแล้ว
และคิดว่าระหว่างอยู่ในคุก
เสียท็อปเนี่ยจะได้เข็ดหลาบนะฮะ
ออกมาก็คงจะรอบครอบมากกว่าเดิม
ในการทำธุรกิจต่างนานาเนี่ยนะครับ
ตัดสินไปแล้วว่าจำคุกตัวเองไปฟังศาลเรื่องนี้มันเกิดมาสามปีแล้วนะ

เนี่ยแม่จ๋า เขา แม่เอาโฉนดไปให้พี่
ท็อปให้ชนะให้ผู้พิพากษา ผู้พิพากษาก็ให้ส่งโฉนด ให้กับเจ้าของคลินิก เสริมสวยเนี่ยไป ครับ อ่าแล้วนี้เราก็คิดว่าเรื่องมันจะจบ ในคุกแล้ว

เขาต่อ เราก็ต้องไล่ฟ้องไปเป็นคนๆไป ไม่ได้ตัดหางปล่อย
วัดไม่มีแม่คนไหนที่ไม่รักลูก พ่อแม่ทุกคนรักลูกหมด แต่ว่าเรารู้ว่าอันไหนควรจะทำยังไง
ที่โทรมาหลอกให้แม่เตรียมเงินไว้เจ็ดแสนเดี๋ยวจะเอาไปช่วยพี่ท็อปไม่ให้ติดคุก มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าศาลเขาสั่งติดคุกแล้ว อ่านี่แหละครับเสียงสัมภาษณ์ของคุณแม่นะฮะโดย เฉพาะทีมข่าวของเราที่ถามแม่จ๋าจะเอายังไงต่อ ค่ะ
ลากับเสียท็อปเนี่ยแม่ก็บอกว่าตัดหางปล่อยวัดมันไม่ได้หรอก
ความเป็นแม่เป็นลูกอยู่นะฮะทีนี้ก็ต้องดูนะครับว่าจะอย่างไรต่อนะฮะ
แต่คดีนี้ถือว่าสิ้นสุดแล้วก็จำคุกหกเดือนแหละนะครับ